นะฮะเดินเข้าไปในป่าข้างทางพังงะตกใจคุณผู้ชมปัสสาวะไม่ออกนะ
ไปเจอศพคนตายอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ต้องแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยเข้าไป
อำเภอเมืองจังหวัดลำปางไปตรวจสอบนะตรงนี้มันเป็นพื้นที่ ข้างทางเป็นป่าหญ้าข้างทางที่บริเวณทางโค้งในชุมชนบ้านทุ่งกู่ได้นะตำบลปงแสนทองเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนะฮะมีคนงานเขาเดินเข้าไปฉี่ในพงหญ้านี่แหละคุณผู้ชมแล้วตกใจมากไปเจอผู้เสียชีวิตอยู่นะเป็นพื้นที่ว่างทางโค้งริมทางรถไฟพอไปถึงก็ไป
นี้พอดีนะเห็นรถจักรยานยนต์ของใครมาตกอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เพ่งดูไปเจอร่างของคนตายถูกรถทับอยู่
ก็แจ้งชาวบ้านช่วยออกไปดูเป็นสักขีพยาน
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยมาตรวจสอบนะ
ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าผู้ตายเนี่ยคงจะขี่รถมา
กลับจากการไปทำงานหรือว่าจะไปบ้านอะไรต่างนานานี่แหละ
แล้วใช้เส้นทางนี้เป็นทางลัดของหมู่บ้าน
แล้วอาจจะมาด้วยความเร็วสูงอาจจะไม่ชินทางเป็นทางโค้งต่างนานา
แล้วก็หลุดโค้งไปเสียหลักรถคว่ำตายโดยที่ไม่มีคนเห็น

แล้วก็เนี่ยมีคนไปปัสสาวะก็เลยไปเห็นเข้านะฮะ
ล่าสุดก็เลยต้องประสานญาติตามเอกสารที่พบในตัว
คือบัตรใบขับขี่ให้มารับศพนำไปประกอบพิธีต่อไป
แล้วก็จะสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกทีหนึ่งนะครับ